เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คือคู่กรณีเนี่ยเข้าไปที่ยิมของเรานะคะ แล้วก็มีลูกค้าเยอะมาก
เราก็บอกขอเชิญออกไปข้างนอกนะคะ
พอเราขอเชิญออกไปข้างนอกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อัดคือเขาตั้งใจที่จะอัดมือถืออยู่แล้วนะคะ เป็นคลิปวิดีโอ
แล้วก็พูดว่าคืนเงินหนูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เราก็โทรหาทนาย เราไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย เราก็โทรหาทนายว่าเออคู่กรณีเนี่ยมาโวยวายที่ยิมต้องทำยังไงนะคะ ระยะเวลาสั้น
ทนายก็บอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจให้มาเชิญเขาออกไปเดี๋ยวเขาเข้าไปโวยวายอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
พี่ในในภาพที่เห็นในคลิปน่ะที่พี่เดินหนีไปเนี่ยเพราะพี่ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอะไรกับเขา
เพราะเรารู้ว่าคนเขาตั้งใจจะมาหาเรื่องเราอยู่แล้ว การที่เราไปต่อล้อต่อเถียงด่าทอมันไม่ใช่เรื่อง
เพราะว่าจริงๆแล้วพี่กับเขาได้มีการคุยกันเรียบร้อยแล้ว พี่ก็เลยขับรถออกไปเพื่อที่จะไปแจ้งความนะคะ
พอไปที่สอนอก็มีตำรวจสายตรวจมาช่วยนะคะ ก็คือมาตรวจดูเหตุการณ์ ก็มาเสร็จก็มาคุยกับคุณจุ๋ม
แล้วตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณตุ๊กตาเนี่ยไปแจ้งความเดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง
พอตำรวจมาปุ๊บพี่ก็เลยขับรถออกเพื่อไปสอนอเพื่อจะไปลงบันทึกประจำวันนะคะ
แต่ข่าวมันกลับเป็นบอกว่าข่าวมันกลับเป็นบอกว่า คุณลูกตาลจะเดินเข้ามาทำร้ายร่างกายดิฉัน พอตำรวจมาระงับเหตุการณ์ได้
พอคุณลูกตาลเห็นตำรวจก็ขับรถหนีไปเลย ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงเลยค่ะ ลูกตาลขับรถไปแจ้งความ แล้วตำรวจก็มาเพราะลูกตาลแจ้งมาเอง
แสดงว่าพี่ลูกตาลเองก็ไปแจ้งความวันนั้นเหมือนกัน
พี่ไปวันจันทร์เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยตำรวจก็น้อยอีกตำรวจมีคนเดียวคือโทรเข้าไปถามก่อนนะคะ
ก็เลยเป็นวันวันวันจันทร์ที่ไปลงแจ้งความนะคะ
ส่วนคุณธิดาพัฒน์หลังจากที่หลังจากที่เอ่อให้หลังจากที่ตำรวจมาแล้วเขาก็ไปที่สอนอไปแจ้งความเท็จว่าพี่อะพยายามทำลายร่างกาย
ซึ่งอันเนี้ยพี่มีกล้องวงจรปิดในทุกมุมตั้งแต่เขาเดินเข้าเดินออกตั้งแต่พี่ขึ้นรถไป
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายไม่ได้มีการเหมือนกับอุ๊ยไม่มีเลยค่ะ
พี่มีกล้องวงจรปิดแจกนักข่าวด้วยนะคะ ก็สามารถไปดูได้ไม่มีนะคะ
แต่พี่คิดว่าเขาแจ้งตำรวจไปเพื่อแก้เก้อว่าอะไรอย่างเงี้ยสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองดูน่าสงสารอะไร
พี่ลูกตาลอ้นถามสั้นๆ เรื่องปมเงินล้านสี่ที่เขาบอกว่าพี่ลูกตาลเนี่ยปิดช่องทางการติดต่อไม่ยอมคุยกันดีๆ จริงเท็จในมุมของพี่ลูกตาลเป็นยังไง
นี้ไม่มีความเป็นจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เขาโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ไม่ได้บล็อกช่องทางการติดต่อนะคะ มีการพูดคุยติดต่อกันตลอด มีการพูดคุยผ่านทนายมาตลอดนะคะ
จนสุดท้ายแล้วสรุปกันตรงที่ว่าเราจะไปคุยกันในศาลนะคะ ทนายของเขาทนายของพี่ได้มีการแลกเบอร์เขาก็มีทนายของพี่เรียบร้อยแล้ว
แต่เหตุการณ์ที่เขาทำเนี่ยคือเขาไม่ยอมคุยกับทนายของพี่หลังจากนั้นเขาพยายามที่จะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยการ
โทรศัพท์ไปหาบุคคลอื่น น่าจะประมาณสักสิบกว่าคนนะคะ ที่พี่รู้จักนะคะ แล้วก็ไปทวงเงินกับคนอื่นนะก็ไปเล่าเรื่องของพี่ให้ฟังนะคะอันนี้มีคนมาบอกเราด้วย
เขาบอกว่าธุรกิจของพี่มีปัญหาจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ
สาเหตุที่แท้จริงก็คือว่าธุรกิจของพี่มันไปได้ดี

แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากไปกู้เงินเขาเลยนะคะ
พี่มีเครื่องเพชรเพราะว่าคุณจุ๋มเนี่ยเป็นคนขายเพชรให้พี่
เขาเป็นเจ้าของร้านเพชรพี่เป็นลูกค้าเขา
ตอนที่ซื้อเพชรเนี่ยเขาก็บอกว่า
สามารถรับซื้อขายเปลี่ยนคืนได้หัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ
ถึงเวลาที่พี่การต้องการจะใช้เงินถูกไหม
พี่ก็เลยเอาเพชรไปขายคืนคุณจุ๋ม
คุณจุ๋มก็บอกว่าไม่รับซื้อคืน
แต่ว่าเอาอย่างนี้ไหมเอาเป็นฝากไหม
พี่ก็ไม่เคย พี่ก็ไม่รู้จักว่าไอ้ฝากเนี่ยมันคืออะไร
เขาก็บอกว่าเออใช่เขาก็บอกว่าไม่เคยเราก็ไม่เคยกู้เงินคนเนาะ
เขาก็บอกว่าทำสัญญาซื้อขายกันไอ้สัญญากู้เงินกันนะคะ
โดยเอาเครื่องเพชรของพี่เนี่ยมูลค่าประมาณล้านหกกว่าอย่างเงี้ยนะคะ
ไปวางนะคะ แล้วก็ทำสัญญากู้เงินนะคะ
พี่ก็โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรก็ทำสัญญากู้เงิน
พี่ต้องการเงินล้านห้านะคะมาใช้ในการขยายกิจการ
พอหลังจากนั้นคุณบอกว่า อุ๊ยไม่พอ เพชรเนี่ยราคามันตก
มันจะต้องมีอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาสิ
ก็เลยมีสมุดมอเตอร์ไซค์อยู่ราคาประมาณ หกแสนห้า
ก็เอาไปอีกอันหนึ่งนะคะ อุ้ยเท่านั้นยังไม่พอ
มันจะต้องมีเช็คค้ำประกันด้วยสิ ก็เลยเขียนเช็คค้ำประกันไปอีกล้านห้านะคะ
แต่พี่ผิดพลาดตรงที่ว่าไอ้เช็คล้านห้าที่พี่เขียนให้เขาไปนั้นน่ะ
พี่ไม่ได้ใส่ไปในสัญญาว่าพี่มีเช็คค้ำประกัน
พอถึงเวลาที่พี่จ่ายเงินไปแล้วปีแรกเนี่ยแปดแสนห้า
พี่มีหลักฐานการจ่ายเงินโอนเงินนะคะ และพี่ก็จะให้นักข่าวดูในวันนี้ด้วย
แปดแสนห้าพี่โอนเงินไปแล้ว คุณจุ๋มยึดเครื่องเพชรพี่ไปแล้วล้านหก
คุณจุ๋มยึดมอเตอร์ไซค์พี่ไปหกแสนห้า
แล้วหลังจากนั้นคุณจุ๋มก็จะมาฟ้องเช็คพี่อีกล้านห้า
รวมทั้งจะฟ้องจะรวมทั้งจะฟ้องเงินกู้อีกล้านห้าไอ้ล้านสี่กับล้านสี่ใช่ไหมคะ
กลายเป็นสองล้านแปดเขากะจะเอาเราสองเด้ง
เพราะว่าเราไม่ได้มีในสัญญาใช่ไหมคะ
ก็พี่รู้สึกเลยว่าเขาไม่มีความยุติธรรมแล้วก็คิดว่าจะโกงเรา
พี่ถึงยุติการผ่อนและพี่ก็บอกว่าขอให้ไปคุยกับทนาย
ขอให้มาปรับโครงสร้างหนี้ หรือขอให้ไปคุยกันในศาลเพื่อความยุติธรรม
เพราะว่าพี่จะไม่ไปจ่ายเงินอย่างนี้อีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามันไม่ไม่ตรงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พี่พี่ลูกตาลอ้นขอสรุปอีกทีนะคะ จากเงินสดแปดแสน ห้า เงินสดแปด
สัญญาหนึ่งปีนะคะ จ่ายมาทุกงวดไม่ได้ขาด แปดแสนห้า
ที่เขาได้รับไปแล้วคือ สาม ล้านกว่าบาท

ค่ะ ยอดหนี้ล้านสี่ สัญญาหนึ่งปี ค่ะ สัญญาหนึ่งปี
ยึดของไปแล้วไม่ยอมฉีกสัญญาคืน
แล้วก็ยังทวงหนี้พี่ล้านสี่ไม่จบไม่สิ้น
ก็คือจะไปตกลงกันในศาลนี่คือเคลียร์เรื่องปรับ โครงสร้าง หนี้หรือ หรือยังไงคะจริงๆ แล้วอะไปคุยกันเรื่องว่าเฮ้ย
หรือคุณถ้าคุณยึดของเราไปแล้ว คุณก็ต้องเป็นมูลค่ามา
คุณต้องฉีกสัญญาทิ้ง แต่นี่คือทุกอย่างเหมือนเดิม ค่ะ
เอาของเราไปทั้งหมด สาม ล้านแล้ว เราก็ ยังเหมือนล้าน สี่เท่าเดิม หนี้เราก็ยังเหลือเท่าเดิม อื
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็เลยบอกว่าไปคุยกันที่ศาลเถอะ

พี่ก็ยังสบายใจในการที่พี่จะจ่ายเงินต่อหรือยังไง
อะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเขาก็ไม่คุย
แต่ว่าใช้การที่แบบว่าไปพูดกับบุคคลอื่นให้เราเสียหายนะคะ
แล้วสุดท้ายก็มาด่าที่ยิม
แล้วก็ที่เขาโพสต์ว่าต้องการทำให้เราไม่มีที่ยืน
เหมือนกับเขาต้องการทำลายชื่อเสียงเรา
อย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ